ที่กาญจนบุรีนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งเขาก็รู้สึกว่าเขาถูกหยามมาก
เพราะว่าเพื่อนเนี่ยมาจีบแฟน ก็เลยไปหาเพื่อนถึงบ้านเลยขับรถกระบะมาเลย
บุกไปบ้านเพื่อนเลยฮะปรากฏว่าจะเอาปืนไปยิงเพื่อน
แต่ยิงไม่โดนก็เลยโดนฟันเข้าศีรษะนี่เลือดอาบเลยนะฮะ
แล้วก็ถูกเอาน้ำมันราดรถกระบะจุดไฟเผารถกระบะ โอ้โห
นี่เห็นไหม ใช่ชาวบ้านต้องแจ้งตำรวจ โหไหม้ไหม้ทั้งคันเลยนะ
แจ้งทางดับเพลิงให้มาช่วยกันนะฮะ เผาทั้งคันเลยฮะ นี่ฮะ
ขับรถกระบะไปบ้านเพื่อนกะว่าจะเอาเรื่องโอ้โหมาจีบแฟนเรา
แต่กลับโดนซะเอง เอาปืนไปด้วยยิงเขาแต่ยิงไม่โดน
โดนฟันศีรษะแล้วก็จุดไฟเผารถฮะ รถกระบะ
คันนี้นะครับทุกผู้ชมครับความจริงแล้วมันคือสีดำ
มองไม่ออกเลยค่ะ ว่านี่คือสีอะไร ต้องเรียน ความจริงแล้วคือสีดำนะฮะ
อ่าก็ถูกเผาไปเรียบร้อยแล้วนะครับบ้านที่เกิดเหตุคือบ้านของนายอัครเดช
อยู่ที่ตำบลช่องสะดาวอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้นี่รถคันนี้ก่อนถูกเผาอืม
นี่ฮะ ใช่ นี่ฮะ โอ้โหสภาพนี้คนละเรื่องเลยนะ
ขณะที่นายอัครเดชนะครับอยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับ ก็ใช้น้ำมันราดไปที่รถ
แล้วก็จุดไฟเผาหลังจากที่มีเรื่องมีราวกับเจ้าของรถไปเรียบร้อยแล้ว
ตำรวจกับเจ้าหน้าที่ก็มาระงับเหตุกัน
คนขับรถกระบะชื่อนายวิโรธม่วงสายอายุยี่สิบหกปี
ตอนนี้ตำรวจควบคุมตัวได้แล้วคือต้องควบคุมตัวทั้งสองฝ่าย
เพราะต่างฝ่ายต่างก็มีเรื่องมีราวทำร้ายกันนะครับ
ส่วนนายอัครเดชเจ้าของบ้านตอนนี้ยังหลบหนีอยู่
นะครับ คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้ลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้มา

ได้ไปคุยกับคุณยายคนหนึ่งคุณยายอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีนะฮะอยู่แถวนั้น
คุณยายบอกว่าโอ้โห ยายเห็นเหตุการณ์หมดเลย
เมื่อวานนี้สองคนเนี่ยเขาทะเลาะกัน
คุณยายบอกว่าอย่างนี้ฮะเรื่องราวเป็นแบบนี้
นายวิโรธขับรถกระบะมาที่บ้านของนายอัครเดช
มาถึงนายวิโรธถือปืนลงไปเลยลงจากรถถือปืนมาด้วย
ส่วนนายอัครเดชตอนนั้นนอนอยู่ในบ้าน
แล้วได้ยินเสียงว่าอีกฝ่ายมาหาเรื่องที่หน้าบ้าน
ก็ลุกออกมาแล้วก็มาพูดคุยแบบคือทะเลาะกันเลย

นายอัครเดชตอนนั้นก็กลับไปที่บ้านไปหยิบมีดออกมา
ไล่ฟันนายวิโรธ จนนายวิโรธเนี่ยคือถูกฟันเข้าที่ศีรษะ
บาดเจ็บแบบเลือดเนี่ยเต็มหัวเลย
นายวิโรธที่ถือปืนมาด้วยพอถูกฟันเข้าไป
ก็เลยใช้ปืนยิงใส่นายอัครเดชแต่ยิงไม่โดนอันนี้คุณยายบอก
นายอัครเดชทีนี้ก็เลยไปหยิบถังน้ำมันที่อยู่ในบ้าน
เทราดรถกระบะนายวิโรธนะฮะแล้วก็จุดไฟเผา
จนไฟเนี่ยลุกไหม้ กระบะเนี่ยถูกไหม้วอดทั้งคันนะฮะ
แล้วนายอัครเดชก็วิ่งหนีผ่านหน้าบ้านคุณยายไป
นอนอยู่ในบ้านก็บอกว่า มึงจะเอาไงกับกูกับผู้หญิงนี่แหละ
นี่ไอ้หนูเอ้ยยายจะบอกให้พอเห็น
วิ่งเข้าบ้านเลยเพราะกลัวถูกลุกหลงไปด้วยไม่คิดว่าวัยรุ่นสองคน
อารมณ์ร้อนกันขนาดนี้นายอัครเดชเจ้าของบ้านเนี่ยปกติเจอกันก็ดูไม่น่าใจร้อนนะ
ก็ดูนิสัยดีปกติดีนี่ฮะยายเล่าเสร็จยายก็บอกว่ายายก็ขอเข้าบ้าน
ไม่ไหวเล่าให้นาริสฟังเหนื่อยเหลือเกิน

คุณนฤทธิ์ก็พยายามติดต่อไปยังฝั่งแฟนสาวของนายวิโรธนะครับ
เธอบอกกับเราว่าเธอก็ตกใจเหมือนกัน
ที่นายวิโรธแฟนของเธอขับรถไปหาเขาถึงบ้าน
ก่อนจะเกิดเหตุก็ไม่ได้บอกอะไรนะฮะ
แต่ยอมรับว่านายวิโรธกับนายอัครเดชทั้งคู่เนี่ยเป็นเพื่อนกัน
แต่นายอัครเดชมักชอบเข้ามาพูดคุยลักษณะจีบเธออยู่บ่อยครั้ง
ทั้งที่รู้ว่าเธอเนี่ยคือแฟนของเพื่อน
ปีที่แล้วนายอัครเดชเคยบุกมาถึงห้องพักของเธอนะ
จนเธอต้องมีเรื่องระหองระแหงกับนายวิโรธ
แล้วนายวิโรธกับนายอัครเดชก็ท้าทายกันเรื่อยมา
เธอตกใจมากไม่คิดว่าแฟนของเธอจะอารมณ์ร้อนถึงขั้น
ถือปืนไปบุกไปจะไปยิงอีกฝ่ายที่บ้าน
ถูกฟันจนศีรษะนี่แบบเลือดอาบ

บะไปเนี่ยฮะจนเหลือแต่ซากวอดอย่างนี้

ถือปืนไปแล้วไปยิงใส่เขาอืมนะฮะก็ไม่โดนนะฮะ

แม่บอกว่าโอ้โหพอมาเห็นรถของลูกแล้วตกใจมาก
คือรถนี่ยังผ่อนไม่หมดเลยโอ้โห รถยังผ่อนอยู่เลยนะครับ
แล้วในรถก็มีอุปกรณ์เครื่องมือทำมาหากินเป็นเครื่องมือช่าง
ก็ไฟไหม้เสียหายไปหมดแล้วนะฮะ
ก่อนเกิดเหตุลูกชายโทรมาบอกว่าจะเอารถไปใช้
แต่ไม่ได้บอกว่าจะเอารถไปใช้ที่ไหนยังไงนี่รถของแม่เขา
ลูกก็วางสายไปเธอยังบอกว่าลูกชายเคยเล่าปัญหาระหว่าง
ลูกชายกับคู่กรณีให้ฟังเล่าอยู่ครั้งเดียว
แต่ไม่ได้บอกรายละเอียดมากนักคาดว่าเป็นปัญหาเรื่องของแฟนสาวนี่แหละนะ
หัวอกคนเป็นแม่ตอนนี้ก็เสียใจครอบครัวก็ไม่ค่อยมีเงิน
นี่ยังไม่รู้เลยว่าจะไปเรียกร้องค่าเสียหายจากใคร
เคยพูดให้ฟังแค่คนเดียวตอนที่ว่าครั้งแรกที่ว่าแม่ แม่
มันมันหยามหนูเกินไปมันหยามหนูเกินไปเขาพูดแค่เนี้ย
ลูกชายนี่ต้องอาจจะตั้งใจขับรถไปเคลียร์
ทำอะไรไม่ถูกเลยแหละช็อกเราแน่นหน้าอกไปเลยอะ
ก็ให้มาคุยกันว่าเราจะเอายังไง
อันไหนที่เราเคลียร์กันได้เราก็เคลียร์
มันจะได้มันไงล่ะมันจะได้จบไป

พันธุ์ตำรวจเอกพงศักดิ์ทรัพย์ละอภูมิกับการสพลาดย่าบอกว่า
ตำรวจจับกลุ่มตัวนายวิโรธไว้ได้นะครับ
และตอนนี้กำลังติดตามตัวนายอัครเดช
ที่ไปฟันเขาแล้วก็เผารถเขา

คือพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ
ข้อหาหนึ่งก่อนนะส่วนนายอัครเดช
เดี๋ยวรอให้จับตัวได้ก่อน
สอบสวนขยายผลว่าตกลงเรื่องราวมันเป็นยังไง

หรืออาจต้องแจ้งข้อหากับนายวิโรธเพิ่ม
นายอัครเดชเนี่ยตอนนี้ให้ญาติ
เกลี้ยกล่อมอยู่ให้เข้ามามอบตัว
ยังไงก็มามอบตัวซะดีกว่าเนอะ

ต้องค่ะยังไงก็ถูกจับอยู่ดีแหละสุดท้ายอะใช่